ไม่ทันค่ะพอไปค้นรถรู้เลยทำไมหลบหนี
ในรถมียาเสพติดแล้วก็มีปืนด้วยนะคะ
นับผ่านไปสี่วันจนถึงวันนี้
ควบคุมตัวในโจ้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปดูภาพช่วงที่เข้าไปจับกลุ่มตัวเขาค่ะ
ยกมือ

อย่ามื้อไว้อย่ามื้อไว้อย่ามื้อไว้
ปืนปืนปืนปืนปืน มีออกมาไปไป
อยู่เฉยอยู่เฉย ครับครับ อย่ามือไว้อย่ามือไว้อย่ามือไว้มีกระเป๋าข้างหลัง
ตำรวจชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีไปจับกลุ่มตัวในโจ้
ในโจ้ชื่อจริงว่านายพนาไพรจันทรเสนานะคะ
แฟนสาวชื่อว่านางสาววรรณญาพาเทียมค่ะ
คนนี้หนีมาซ่อนตัวในบ้านญาติที่ตำบลอุ่มจานอำเภอประจักษ์ศิลปาคมอุดรธานี
พร้อมกับอาวุธปืนนะคะก่อนที่จะควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
การจับกลุ่มครั้งนี้คือต้องย้อนไปช่วงของการก่อเหตุที่จะต้องมาจับกลุ่มแบบนี้เพราะสามี
ในโจ้ไปกับแฟนสาวขับรถเก๋งมา
มาถึงบริเวณด่านแถวทางลอดอุโมงถนนมิตรภาพค่ะ

ไม่ยอมจอดให้ตำรวจเรียกตรวจ

นะคะในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

แล้วทิ้งรถเก๋งวิ่งหนีไปในความมืดค่ะ
ตำรวจค้นในรถเจอยาบ้าหนึ่งถุง
เจออาวุธปืนจุดสามแปดและกระสุน
นอกจากนี้นะคะหลังจากที่เขาวิ่งหนีไปเนี่ย
เขาไปก่อเหตุชิงรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ขณะที่เห็นหน้าเขาเต็มเลยนะคะ
ช่วงที่เขาวิ่งข้ามสะพานค่ะ

ข้อหาพยายามฆ่าและคดียาเสพติด

ทิ้งไว้ข้างกำแพงรั้วสนามม้าแข่ง
ที่บ้านนาสายตำบลหนองคั่งหนองขอนกว้าง
ห่างจากจุดที่ยิงใส่ตำรวจห้ากิโลเมตร
กระทั่งตำรวจใช้เวลาแกะรอยอยู่สี่วัน
จับกลุ่มตัวได้ตามภาพนะคะ
การจับกลุ่มตัวเนี่ยได้ทั้งสองคนเลยแล้วก็เอาตัวไปทำแผนจุดแรก
จุดที่เป็นด่านที่เขาฝ่ามานี่แหละที่ทั้งสองคนขับฝ่าไป
ส่วนจุดที่สองเป็นบริเวณทางพาดรถไฟในซอยมิตรสว่างสาม
เป็นจุดที่คนร้ายเริ่มยิงใส่ตำรวจ
นายพนาไพรหรือนายโจ้ผู้ก่อเหตุยกมือไหว้ขอโทษนะคะ
เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่เขาขโมยมา
หลังทำแผนเสร็จได้ควบคุมตัวผู้ต้องหากลับไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
ดำเนินคดีต่อไปนะคะรวมทั้งจะสอบสวนขยายผล
ไปยังผู้ร่วมขบวนการค้ายาเสพติด
เพื่อจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ